คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุที่สำนักงานของกำนันนกเนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญ
มันทำให้เห็นเลยว่าใครทำอะไรอย่างไรบ้าง
โจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงเกี่ยวกับภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์และพูดไม่ตรงกับภาพในกล้องวงจรปิด ครับ
หมายความว่าตำรวจบางนายโกหก ถ้าตำรวจโกหกตำรวจก็จะต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่
ให้การเท็จอะ สอบปากคำแล้วโกหกพูด ไม่ตรงมันก็คือให้การเท็จหรือ เปล่า อืม ฮะ ครับ
ทีเนี้ยสังคมก็จับตาไปที่ผู้กำกับสนพญาไท ก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะอยู่สนพญาไทไปทำไมที่นครปฐม ไกล
ก็เลยบอกว่าอ๋อเคยเป็นตำรวจทางหลวงมาก่อน แล้วตกลงได้ช่วยเหลือสารวัตรสิวที่โดนยิงหรือเปล่า
ตอนแรกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไปช่วย แต่เอ๊ะภาพจากกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กเปิดให้ดูจังหวะช่วยอะ มีไหม
มีผู้กำกับสนพญาไทไหม ตกลงได้ช่วยไหม ก็เลยต้องถูกเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ครับ
คณะทำงานสืบสวนคลี่คลายคดีกำนันนกค่ะเชิญพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับสนพญาไทมาสอบปากคำที่ห้องเสสเวช
กรณีให้การขัดกับภาพในกล้องวงจรปิด คือตัวเองเนี่ยบอกว่า ช่วยเหลือสารวัตรสิวและรองวสินที่โรงพยาบาลนะคะ
ช่วงหนึ่งได้มีการนำโทรศัพท์มือถือมายื่นให้พนักงานสอบสวนดูให้ดูข้อมูลภายในโทรศัพท์แล้วก็เหมือนกับพยายามจะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรผู้กำกับสนพญาไทน่าเครียดเลยคุณผู้ชมคะ น่าเครียดมากระหว่างที่สอบปากคำอะค่ะ
ส่วนดาบตำรวจชนานัทและดาบตำรวจสราวุธก็ถูกเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหลังปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดว่าให้การช่วยเหลือสารวัตรสิวบรรยากาศเครียดมากค่ะ
สอบปากคำเสร็จดาบตำรวจชนานัทก็เหมือนกับจะเลี่ยงนักข่าวนะคะ บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เพราะให้ปากคำไปหมดแล้ว ครับ
ถ้าตนเองพร้อมจะให้สัมภาษณ์เอง
ทีนี้ค่ะ มีตำรวจที่ช่วยเหลือสารวัตรสิวและรองวสินตอนที่ถูกยิงหกนายอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่ามีหกนาย ก็จะนำมาประกอบ จากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็จะมีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษในเรื่องของการดำเนินคดี
ทีนี้หกนายที่ช่วยเหลือสารวัตรสิวและรองวสินไปส่งโรงพยาบาลมีใครบ้าง
ท่านแรกนะคะพันตำรวจรีนรงค์พิทักษ์ฉนวนสารวัตรอำนวยการกองกำกับการสองตำรวจ
ตำรวจชนานัทวุฒิยากรผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง สาม ดาบตำรวจสราวุธเชียงของผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง สี่ จ่าสิบตำรวจทศพลแซ่อึ้งผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
จ่าสิบตำรวจเมธิศกรพันธ์ศรีจันทร์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง

อบสวนสถานีตำรวจภูธรสะยายโสมท่านนี้คือช่วยรองวสินที่ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาล

ปราบรามสภ.เมืองนครปฐม ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะช่วยเหลือรองวสินจริง
แต่หลังจากนั้นกลับไปช่วยคุ้มครองกำนันนกให้หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุด้วย
ก็คือเห็นภาพในวงจรปิดมุมนี้ตรงจุดนู้นใกล้กับรถกระบะ
แล้วก็จะมีภาพที่เขาเหมือนกับเป็นขี่รถนำใช่ไหมฮะ
เพื่อจะไปเปิดทางให้รถกำนันนกเนี่ยสามารถขับต่อไปได้
คือช่วยช่วยตำรวจที่บาดเจ็บอันนี้อันนี้คือดี

แต่ทำไมย้อนกลับมาช่วยกำนันนกพาหลบหนี
คือตามภาพเนี่ยจะคล้ายกับว่าขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจ
นำขบวนรถของกำนันนกแล้วไปปิดจุดกลับรถด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการหลบหนีภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้คณะทำงานเตรียมจะแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับตำรวจทั้งหมดที่ไปร่วมงานในวันเกิดเหตุ
แต่จะยกเว้นตำรวจหกนายที่มิ้วอ่านรายชื่อไป
ที่ให้การช่วยเหลือตำรวจที่ถูกยิงแล้วก็จะมีบางส่วนที่ถูกดำเนินคดี
ฐานให้การเท็จควบคู่ไปด้วย ใครหลบหนีจะมีหมายจับนะคะ ครับ
ทำงานเตรียมประชุมสรุปความคืบหน้าพร้อมกันในช่วงเย็นวันนี้
ทีนี้ค่ะผู้กำกับสนพญาไทที่ถูกเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็เปิดเผยหลังจากให้ปากคำในลักษณะที่ว่าก็ไม่ได้เครียดอะไร
ยืนยันว่าให้ปากคำไปตามข้อเท็จจริงตอนเกิดเหตุตัวเองเนี่ย
เห็นจังหวะที่สารวัตรสิวถูกยิง เห็นในหน่องมือยิงเนี่ยเดินมา
ได้ยินเสียงปืนนัดแรกตอนแรกคิดว่ายิงปืนขึ้นฟ้า
แต่หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนอีกรวมเจ็ดนัด ครับ ยิงห้านัด แล้วพัก
แล้วยิงต่ออีกสองนัดนี่ละเอียดนะคะผู้กำกับสนพญาไทบอกว่าเห็นแบบนี้
ได้ยินแบบนี้แล้วตัวเองเนี่ยหันไปจังหวะที่กำลังยิง
นัดที่หกนัดที่เจ็ดแล้ว เห็นว่าเป็นปืนกล็อก
ตอนนั้นเห็นสารวัตรสิวกำลังตกจากเก้าอี้ ดาบตำรวจชนานัทตะโกนว่านายนาย
พี่สิวโดนยิง ตัวเองเนี่ยเป็นคนสั่งนะไว้ให้ไปลากสารวัตรสิวออกมา
แล้วให้ไปเอารถมารับไปโรงพยาบาล แต่รถของตัวเองเนี่ยพลขับขับหลงค่ะ
ก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลว่ามาถึงทีหลัง
ผู้กำกับสนพญาไทบอกว่า ขับหลง เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นเลยนะว่าตัวเองไปช่วยสารวัตรสิวจริงๆ
ทีนี้กระแสข่าวก็คือมันสอดคล้องกับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กท่านพูดไงคะ
ว่ามีตำรวจท่านหนึ่งพาผู้หญิงไปด้วยอะไรแบบนี้คนก็เลยสงสัยว่าเป็นผู้กำกับสนพญาไทหรือเปล่า
แกก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยแล้วก็บอกว่าทางผู้กำกับเบิ้มท่านก็ไม่ได้เป็นคนอุ้มตัวสารวัตรสิวนะ
เอาลองฟังเสียงให้สัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
พีทีนิดเดียวลูกน้องมาเลี้ยวผิดนะฮะมีทางสืบจังหวัดเขามีกล้องมาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ใช่ท่านหรือเปล่าที่มีคลิปขู่ยิงนักข่าว
ท่านจะตอบว่ายังไงฟังดูค่ะ
บอกว่าไม่กล้ากลัวแล้วกลัวแล้ว
ส่วนดาบตำรวจชนะนัทและดาบตำรวจสารวุฒินะคะ
พอออกมาจากห้องสอบปากคำก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกแค่ว่าให้ข้อมูลในสำนวนคดีไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ